กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเอาไปนะคะว่า
คู่ใหญ่รีเทิร์นเนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ไม่แบบว่าเป็นดารงดาราหลายแบบ
รุ่นใหญ่รุ่นเดอะเป็นตลกรุ่นสายฮานี่แหละค่ะ
เทพค่ะรีเทิร์นรักกับป้าจุ๋ม
จู่ก็กลับมามีเหตุผลอะไรจ้าเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันจ้ะ
กลับมาใช้ชีวิตสามีภรรยาร่วมกันอีกครั้งนะคะ
สำหรับนักแสดงตลกสู้ชีวิตปาเทพโพงามค่ะ
กับภรรยาคุณจุ๋มพัสราวัลหลังจากที่แยกกันไป
ไปใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่แล้วกันเอาให้มันรู้กันไปเลยว่า
ขาดอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นยังไงหายกันไปกว่าเก้าเดือน

ซึ่งทั้งคู่บอกเลยว่าการกลับมาใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้
ไม่ต้องปรับทัศนคติอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เพราะว่าตลอดชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยสามสิบห้าปีนะคุณค่ะ
อยู่ด้วยกันมาแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยยอมลดอารมณ์น้อยใจลง
และจะจูงมือเดินหน้าร่วมกันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
บางทีเรื่องของมนุษย์เรามันมีเลือดเนื้อจิตใจ

บางทีเหมือนแบบมันบางทีมันพูดอะไรแบบนี้
บางทีอาจจะมีคิดได้แต่ว่าเราก็ตัดใจได้เยอะแหละ
จะไม่มานั่งจมปลักกับเรื่องไอ้ยังน้อยใจเสียใจอะไรอย่างเงี้ย

ปรับตัวเองให้อยู่เป็นสมกับตรงที่เราอยู่
เราน่าจะอยู่ตรงไหนเราน่าจะทำอะไร

เหมือนป๋าเนี่ยป๋าก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรที่จะต้องนำเขาไปให้ได้
และทำให้ทุกคนได้มีความสุขได้มีได้กินได้
เนี่ยคือความคิดของป๋านะต้องบอกให้เขาเนี่ย ปรับให้ดีๆซะเวลา
บอกว่าไปด้วยกันก็ต้องเออเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะ
หลายคนก็พอทราบกันว่าป่าเทพเป็นคนค่อนข้างคิดยังไงเอาแบบนั้น
ค่อนข้างดื้อนะคะแล้วก็พี่จุ๋มเองก็ค่อนข้างขี้น้อยใจ

ส่วนทางด้านธุรกิจขนมเปี๊ยะป่าเทพค่ะ
บอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า
ก็มีรายได้ที่สามารถนำไปปลดหนี้ได้บางส่วนแล้วล่ะ
พร้อมเตรียมเดินหน้าลุยสร้างธุรกิจน้ำดื่มตัวใหม่
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้วป๊าซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่า
ได้รับใบอนุญาตในการผลิตเรียบร้อยแล้ว
และจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ
เป็นน้ำดื่มด้วยกับน้ำชาด้วย
แล้วก็น้ำเก๊กฮวยด้วยเก๊กฮวยวุ้นกรอบอะไรอย่างนี้ฮะ
เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ป๋าก็ยังไม่เคยได้ทำนะคะ

ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกทุกคนที่รักกระเป๋า
ว่าช่วยกันสนับสนุนของของป่าที่ป่าทำ
แต่ว่ามันจะไปได้แค่ไหนเราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
แต่เราขอบอกว่าเราได้ชิมแล้วว่ามันอร่อย

เป็นกำลังใจให้กับป่าเป็นคนเห็นได้ชัดเลยอะ
ล้มกี่ครั้งลุกได้ทุกครั้ง

ใช้คำว่าแบบไม่เป็นไร
ล้มเพื่อให้ลุกขึ้นมาสู้ได้ต่อเท่านั้นเองนะคะ